เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนร่วมวิชาชีพเนี่ยแหละค่ะ ผู้สื่อข่าว ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าไปเจอเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองนะคะ เธอพาเพื่อนเนี่ยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญ
ปรากฏว่าถูกร้อยเวรพูดจาคุกคามทางเพศใช้คำพูดอย่างนี้เลยนะ ยังไงคะ
ใส่กางเกงในมาไหม แล้วเรียกขึ้นไปชั้นสามซึ่งเป็นห้องส่วนตัว อ้าว ค่ะ
แถมตำรวจนายนั้นยังอ้างด้วยว่าที่นี่ตำรวจเยอะขอเงินไปซื้อน้ำหน่อย
เอาแบบนี้ได้เหรอคะ ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
โพสต์ข้อความบางช่วงระบุว่าโกรธมากเพิ่งมารู้ข่าวพี่สาวผม
เป็นนักข่าวช่องดัง ไปแจ้งความที่สนภาษีเจริญพื้นที่บกนเก้า
เมื่อบ่ายวันพุธที่สิบห้ากันยายน ตำรวจยศ อ่า
รอจุดต่อจุดทอจุด อันนี้เขาเขียนมาอย่างนี้ ค่ะ
ตอนนั้นตำรวจคนนี้ไม่รู้ว่าพี่ผมเป็นนักข่าวอืม
เรียกเข้าห้องประชุมเล็กไปค่ะ ค่ะ ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยสอบถามข้อเท็จจริง
กับนักข่าวสาวช่องคนนี้นะคะที่ถูกคุกคามเนี่ยช่องดังคนนี้
เธอก็ให้ข้อมูลบอกว่าวันเกิดเหตุเธอพาเพื่อนผู้หญิงของเธออีกคนนึง
ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดค่ะ ไปลงบันทึกประจำวันเพราะเพื่อนจะนำเอกสารบันทึกประจำวันนี้ไปขอเปิดเบอร์โทรศัพท์ใหม่
เพราะว่าเบอร์เดิมน่ะเอาถูกเอาไปใช้จนมีค่าใช้จ่ายสูง
ก็เลยเนี่ยคือมาบันทึกประจำวันน่ะนะคะเอาไปใช้
ระหว่างลงบันทึกประจำวันตำรวจนายดังกล่าวใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ
ถามมาว่าใส่กางเกงยีนขาดขาดใส่กางเกงในหรือเปล่านะ
ถามอย่างนี้นะคะเพื่อนผมเขาใส่กางเกงยีนสั้นขาดขาด
แต่เขาไม่ใส่กางเกงในนะคือจริงพูดจาแบบนี้
มันเข้าข่ายคุกคามทางเพศอยู่แล้วค่ะ
ต่อให้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือจะเป็นใครใช้คำพูดอย่างนี้กับผู้หญิงไม่ได้นะคะ
จากนั้นยังเรียกขึ้นไปชั้นสามห้องไก่เกลี่ย
ทั้งที่ปกติถ้าเราไปแจ้งความอะค่ะ

คือจะมีเจ้าหน้าที่คอยรอรับแจ้งความอยู่แล้ว
และกรณีนี้ไม่มีคู่กรณีทำไมต้องไปไกลเกลี่ย

และยังขอเงินไปซื้อน้ำด้วยบอกว่าที่นี่ตำรวจเยอะ
เพื่อนของเธอก็เลยจำใจควักเงินให้ไปร้อยหนึ่งค่ะ
เหตุการณ์นี้นักข่าวสาวเห็นท่าแบบนี้เขาว่าไม่ดีแล้วเลยแจ้งผู้บังคับบัญชานะคะ
ตัวของนักข่าวบอกว่าเธอไม่ได้ติดใจเอาเรื่องหรอกและไม่ขอดำเนินการทางอาญาอะไร
แต่ขออย่าให้ตำรวจนายนี้ไปทำกับคนอื่นแบบนี้อีกแม้เงินร้อยบาท
จะไม่ได้มากมายนะคะแต่เศรษฐกิจแบบนี้เงินก็หายากอยู่แล้ว
อันนี้มันเข้าข่ายรีดไถนะคะรีดไถเงิน ทางผู้บัญชา
บังคับบัญชาค่ะมีการตั้งกรรมการสอบวินัยอ่า
ดาบตำรวจคนนี้แล้วนะคะ ส่วนนักข่าวและเพื่อนสาว
ต้องเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมเหมือนกัน พันตำรวจเอกหญิงสิริกุล
กฤษพิทยาบูรณ์ค่ะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้ว
กับพันตำรวจเอกสุรเวชการวัฒนาสิริกุลเป็นผู้กำกับการสภ.ภาษีเจริญค่ะ
พบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็มีมูลตามที่เป็นข่าวมีการพูดคุกคามจริง
จึงได้ออกคำสั่งย้ายดาบตำรวจเกรียงกมลรักกิจ
ปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานวิทยุสถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญ
ตั้งแต่สิบห้ากันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะ
อีกทั้งตำรวจนายนี้มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวน

จริงคือยศดาบตำรวจนะคะดาบตำรวจ
ล่าสุดทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังสั่งให้ผู้กำกับการสอนอภาษีเจริญ
ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงตำรวจที่ถูกกล่าวหาค่ะ
ถ้าพบว่ามีการกระทำผิดจริงจะต้องลงโทษตามวินัย
รวมถึงตรวจสอบด้วยว่าเข้าข่ายความผิดทางอาญาด้วยหรือไม่
ถ้าเข้าข่ายอีกก็ดำเนินการไปสองประเด็นควบคู่กันไปเลยทีเดียวนะคะ